เรื่องนี้ให้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าเพื่อนเนี่ยไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมษายยี่สิบเจ็ด
ถูกชายคนนึงเนี่ยทำร้าย แล้วที่สำคัญคือไม่มีใครช่วยเลยบนรถเนี่ย อืม
กระเป๋ารถคนขับรถผู้โดยสารคนอื่น
เนื้อหาใจความก็คือประมาณว่าเพื่อนของเธอนั่งรถไป
แล้วมีผู้ชายคนนึงเนี่ยมาทำร้าย โดยหาว่าเพื่อนของเธอเนี่ย
เอาเข่าไปกระแทก แล้วก็ทำร้ายแบบโอ้โห ต่อยนะ ตบตีหลายอย่าง
แต่ไม่มีใครช่วยเลยจนผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไป ค่ะ นะฮะ
เธอก็เอามาโพสต์เอาไว้วันนี้เราไปเจอหญิงสาวที่ถูกทำร้ายนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนางสาวสรรญาพรวิชัยกุล
อายุยี่สิบแปดปีนะฮะเธอเป็นนางแบบ นี่น้องบอกดูร่องรอยเนี่ยเต็มเลยนะ
เธอบอกว่าตอนนี้มาอยู่บ้านแม่แถวมีนบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบห้านาที
ขึ้นรถเมษายยี่สิบเจ็ดจากฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิ
แล้วเธอก็นั่งไปเรื่อย ตามคำบอกเล่าของเธอนะครับ
เธอบอกว่า พอนั่งรถไปแล้วเนี่ย เกือบสักสามทุ่มตอนขึ้นในสองทุ่มสิบห้า ค่ะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุก็คือแถวแถวตรงข้ามโรงเรียนทรงวิทย์ศึกษาถนนเสรีไทยเป็นป้ายรถเมล์
มีผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะหน้าเธอพอถึงป้ายรถเมย์เนี่ยคนขับเขาจอดให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นลง
ผู้ชายคนนี้จังหวะที่รถจอดเนี่ยลุกขึ้น หันมาตบหน้าเธอทีหนึ่งก่อนเลย
แล้วบอกว่าเข่าเธอเนี่ยไปโดนเบาะเขา แล้วต่อยหน้าเธอแบบไม่ยั้ง
หูฟังแว่นตาโทรศัพท์ร่วงลงพื้นพังเสียหายหมด
แต่ผู้โดยสารคนอื่นรวมทั้งกระเป๋ารถคนขับรถ
ไม่มีใครเข้ามาช่วยเธอเลยทั้งที่เธอตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่หลายครั้ง
ไม่มีใครสนใจมีแต่ มองดูเหตุการณ์แบบหน้าตาเฉยอันนี้เธอบอกนะฮะ
ชายคนนั้นพอทำร้ายเธอเสร็จวิ่งหนีลงจากรถ
จากนั้นเธอก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วขอให้รถเมย์หยุด
เพื่อช่วยเป็นพยานแก่ตำรวจให้รอตำรวจ
แต่เธอบอกว่าก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือ
ส่วนผู้ชายคนนี้ลักษณะผิวคล้ำผอมอายุสักสามสิบปี
ก็ดูแล้วก็ไม่ได้เมาหรือว่ามีจิตใจผิดปกติอะไร
ทำร้ายเธอแล้ววิ่งหนีไปเลยซึ่งเธอยังคาใจมากว่า
ทำไมไม่มีใครลุกมาช่วยเธอแม้แต่คนเดียวโดยเฉพาะคนขับและกระเป๋ารถ
เราไม่ได้สู้อะไรเลยนะซึ่งเราไม่ได้มีปากเสียง
ไม่ได้มีการทะเลาวิวาส คือแบบหลายหลายคนแบบเข้าใจว่าเอ้ย
เราแบบไปแบบเหมือนพูดจาไม่ดีใส่เขาหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์จริงคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงรู้ว่า
อยู่ดีดีเขามาทำร้ายร่างกายเรามันคือแบบนี้จริงมันคือ
ตอนนี้สังคมมันเป็นแบบนี้จริงเขาซ้อมจนเสร็จอะค่ะพี่
แล้วก็ปล่อยเขาเดินลงรถไฟหนูงงตรงที่ว่าไม่มีใครแจ้งความเลยเหรอ

คือหนูต้องพอหนูโดนซ้อมเสร็จหนูต้องมาทำทุกอย่างเอง

แจ้งความเองคือถามว่ามีใครมีใครแบบถ่ายวีดีโอไว้ไหมคะ

ไม่มีคือมันมันแบบโห มันแปลกใจตรงเนี้ยคือแบบไม่มีเลยเหรอ
เราใช้บริการคุณเราต้องได้รับความคุ้มครองจากคุณ
นึกออกไหมคือเราเรานั่งรถเมย์ของคุณเราเป็นผู้โดยสาร
ฉะนั้นคุณมีหน้าที่ต้องปกป้องไม่ให้ผู้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามข้อเท็จจริงต่อนะครับ
เราไปที่อู่รถเมย์นะฮะไปหารถเมคันเกิดเหตุนะครับ
นิบัสสีส้มสายยี่สิบเจ็ดเลขข้างรถ
ตามที่ผู้เสียหายบอกคันนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปดูบนรถ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา
เบาะที่นั่งเนี่ยช่องว่างระหว่างเบาะ
มันก็ดูไม่ถึงกับชิดกันมากนี่ฮะ
แต่อาจจะเป็นจังหวะจอดรถเบรกรถที่ป้าย
ผู้ชายคนนั้นบอกเธอว่าเข่าไปโดนเบาะเขาแล้วทำร้ายเลยนะฮะ
นักงานเก็บค่าโดยสารของรถคันนี้บอกว่า
ตอนเกิดเหตุเธอกำลังเรียกผู้โดยสารขึ้นรถ
ได้ยินเสียงคนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยก็หันมาดูแล้วล่ะ
ซึ่งเห็นว่ามีรอปภคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารเข้าไปช่วยแล้ว

แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยข่มขู่มายังทุกคนบอกใครยุ่งนะ
เขาก็เลยกลัวกันไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่ง
ที่ผู้ชายคนนี้จะวิ่งหนีลงรถไป
เดี๋ยวฟังนะฮะ
มันเป็นเหตุเหตุสุดวิสัย
เพราะว่ามันไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดตอนไหนเหตุน่ะ
ว่าเหตุมันจะเกิดตอนไหน มันมาตอนไหนมันไม่ใช่
มันไม่ใช่คนโรคจิตที่อยู่ดีขึ้นมา
แล้วมันทำนู่นทำพฤติกรรมให้เรารู้ให้เราเห็นใช่ไหม
แล้วอันนี้มันขึ้นมามันนั่งเฉย
แล้วมานั่งเฉยเหมือนผู้โดยสารปกติ
เหมือนคนเราปกติแต่งตัวเสื้อผ้าปกติ
ที่ดูแลผู้โดยสารปกป้องผู้โดยสารไม่ได้
เขาก็ไปดึงผู้ชายคนนั้นออกด้วย ลุงหันไปก็ลุงนั่งอยู่ตรงเบาะคนขับหันไปก็เห็นแต่ก็เขากำลัง สาวหมัด สองสามหมัดเงี้ย

ตำรวจสอนอบังชันตำรวจก็รับแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ